มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สอนอทางด่วนหนึ่ง

บุกขึ้นไปต่อยตำรวจจนดั้งหัก

เขาอำนวยความสะดวกในการเดินทางด้านการจราจร

บุกขึ้นมาบนโรงพักมาถามตำรวจว่าตั้งกลวยทำไม

นี่ต่อยตำรวจนายนี้จนดั้งหักเนี่ยฮะ

ว่าถูกตำรวจเนี่ยใช้ปืนข่มขู่

โอ้โหนี่ฮะร้อยตำรวจโทอารัญชวานนท์นะครับ

สอบสวนสอนอทางด่วนหนึ่ง

บุกขึ้นมาบนโรงพักสอนอทางด่วนหนึ่ง

เพราะไม่พอใจที่มาสอบถาม

เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งคืน
วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน

ปปฏิบัติหน้าที่บนสอนอทางด่วนหนึ่ง

ขับรถมาที่สอนอท่าทาง

พฤศจิกายน นายสิทธิโชคขึ้นมาโรงพักบอกเมื่อสองทุ่มเนี่ยผมเนี่ยขับรถไปชนกรวยตอนที่ขึ้นทางด่วนท่าเรือสองรถผมเสียหายหมดเลย ผมเคยขับผ่านมาตรงนี้

แล้วอยู่ดีดีเนี่ยมาตั้งกลวยทำไม ก็เลยเนี่ยบุกมาสอบถามตำรวจหน่อยว่า
เพราะอะไรถึงมาตั้งกลวยบนผิวจราจรทำให้เขาไปชนแล้วก็รถเขาเสียหาย
นี่ฮะมาถามอย่างนี้ฮะ ทางร้อยตำรวจโทอารันท่านก็ยืนยันนะฮะ
ท่านบอกว่าวันนั้นเนี่ยก็ชี้แจงชี้แจงสาเหตุเรื่องการตั้งกลวยจราจร
อธิบายข้อกฎหมายต่างนานาว่าต้องอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
ลงเบี่ยงเล่นอะไรก็ว่ากันไปแต่นายสิทธิโชคก็แย้งโต้แย้งโต้เถียงต่าง
สุดท้ายเนี่ยกลัวเรื่องจะบานปลายก็เลยบอกให้นายสิทธิโชคเอาอย่างนี้
เดี๋ยวยังไงคุณมาติดต่อในเวลาราชการดีกว่าตอนนั้นสี่ทุ่มครึ่งแล้ว
แต่นายสิทธิโชคไม่พอใจหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปแล้วใช้กำปั้นเนี่ย
ชกใส่หน้าผมเลยนี่ร้อยตำรวจโทอารันบอกนะฮะส่วนกลุ่มเพื่อนของนายสิทธิโชค
ก็มีท่าทางจะเข้ามาทำร้ายอีกสิบเวรต้องเข้ามาช่วยห้ามหลังเกิดเหตุ
ร้อยตำรวจโทอารันนะครับก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนี่ฮะ
จมูกหักเย็บสองเข็ม มีรอยช้ำใต้ดวงตามีแผลที่มือ
ส่วนนายสิทธิโชคกับเพื่อนพอต่อยตำรวจทำร้ายตำรวจเสร็จ
ขับรถกลับออกไปนะแล้วมาแจ้งความกลับบอกว่าถูกตำรวจหยิบปืนขึ้นมาข่มขู่
นี่เป็นอย่างนี้นะฮะความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา วันนี้ไปตามเรื่องนี้
ไปที่สอนอท่าเรือ นายสิทธิโชคสาราวันนี้มาพบกับพนักงานสอบสวน
สอนอท่าเรือ นี่ฮะวันนี้เข้ามาแล้วนะครับนี่ นายสิทธิโชคนะครับ
มากับแฟนสาวนะครับพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำไปเรื่องทำร้ายตำรวจ นะ
สอบสวนอยู่สามชั่วโมงกว่า หลังจากนั้น เขาก็ออกมาจากห้องสอบสวนนะ
ก็พูดถึงเหตุการณ์เอาไว้สั้นนะฮะลองฟังดูนะฮะ

อันนี้ก็สิ่งที่เขาได้

เขายืนยันว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ
ขณะที่ร้อยตำรวจโทอารันนะครับ
ท่านบอกว่าปฏิบัติหน้าที่

แล้วก็เป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวนสอนอทางด่วนหนึ่งมาสิบกว่าปี
วันนี้นี่ฮะคุณภูริพัฒน์ได้คุยด้วยบาดแผลก็เต็มตัวหลายจุด
นอกจากจมูกหักแล้วใต้ตาก็เขียวช้ำ
ข้อมือด้านซ้ายก็เจ็บต้องดามเอาไว้นะครับ
มือขวากระดูกนิ้วก้อยนี่แตกนะต้องใช้ดามเอาไว้
ร้อยตำรวจโทอารันบอกว่าวันเกิดเหตุพยายามอธิบายเหตุผลแล้ว
สาเหตุที่ต้องไปตั้งกลวยยางแถวนั้นเพราะมันจำเป็นเพื่อบังคับให้รถที่ขึ้นทางด่วน
เหลือหนึ่งช่องทางซ้ายสุดในชั่วโมงเร่งด่วน
เพื่อช่วยให้การจราจรเนี่ยคล่องตัวขึ้นแล้วไม่ให้รถไปตัดกระแสรถทางตรง
เพื่อเลี่ยงอุบัติเหตุแต่คู่กรณีเนี่ยขับรถไปชนกลวย
ขึ้นมาบนโรงพักมาถามแล้วอารมณ์ฉุนเฉียวมาเลยแล้วมาทำร้ายเขานะ
คู่กรณีอ้างว่าตำรวจเนี่ยใช้ปืนไปขู่เขาก่อน
ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะก่อนเกิดเหตุ
ปืนพกประจำกายเนี่ยวางอยู่ที่โต๊ะหลังจากถูกทำร้าย
ถึงหยิบมันเหน็บไว้ที่เอวเพื่อป้องปรามไม่ให้คู่กรณีเนี่ย

แล้วเสร็จแล้วทีนี้เขาก็เอาโทรศัพท์มาพอผมมาบอกชื่อ
เขาก็บอกเอาโทรศัพท์มาเอามาถ่ายใส่ตรงหน้าผมว่า
ขอถ่ายถ่ายดูหนังหน้าหน่อย คราวนี้ที่ผมจำแม่นเพราะอยู่ตรงนี้
ผมก็คิดว่าคำพูดไม่สุภาพ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ยกมือกำลังจะห้ามเขา
บอกเขาคือเราต้องการปิดแล้วก็บอกมือเขาเย็นอย่างนี้
แล้วเหมือนเขาเอาโทรศัพท์หลบมือผมแต่ผมไม่ได้แตะเลย
โทรศัพท์หลุดจากมือเขาพอดีก่อนหน้านั้นอะ
อาวุธปืนที่ผมพกอยู่ผมเอาวางไว้บนโต๊ะ
ทีนี้พอผมเข้ามาข้างในนี้ผมกลัวเขาจะเข้ามาอีก
ตอนนั้นผมรู้สึกเจ็บมือแล้วแล้วก็เจ็บตรงนี้แล้ว
ผมก็เอามาเหน็บไปที่เอว อืม อ่าแล้วเสร็จแล้วผมก็ไม่ทำอะไร
เพราะว่าผมรู้ดีว่าเจ้าที่ตำรวจชักปืนออกจากซอง
มันจะเป็นบรรดาปัญหาทันทีแต่ปืนผมไม่ได้ชักออกมาไม่ได้ชักออกจากซอง
ขนาดสิบเวรเขามีปืนติดอยู่ที่เอวเขายังไม่ชัก

บอกว่าเรื่องของทางคดีเนี่ยอยู่ในระหว่างการสอบสวนดำเนินคดีแล้ว

ส่วนจุดเกิดเหตุเรื่องการวางกรวยยางนะก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามปกติในการอำนวยการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วน
เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของทางตำรวจเขาประมาณอย่างนั้น
โอ้โหคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะผู้ก่อเหตุรูปร่างตัวสูงใหญ่ด้วยเนอะ
ตำรวจท่านนี้ก็มีอายุแล้วประมาณนึง แล้วถึงขั้นคนร้ายบุกขึ้นไปโรงพักแล้วต่อยตำรวจด้วยนะสมัยเนี้ย ใช่
นี่ตำรวจบอกมีพวกมาอีกสี่คนด้วยนะ แต่ว่าเหตุผลนี้ แม่คือถ้าเป็นอารมณ์ฉุนเฉียวด้วยเรื่องนี้จริงๆ โอ้โห
ผมก็อึ้งอึ้งอยู่เหมือนกันนะ ขับรถไปชนกลวยยาง จริงจริงอึ้งค่ะอึ้งจริง
งงกับเหตุผลของเขาอยู่พอสมควรเหมือนกัน